คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาตรวจสอบหน่อยนะครับ
หลังจากที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ได้มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มาตรการในการ
หลายมาตรการอย่างที่เราทราบกันดี
หนึ่งในนั้นที่สำคัญก็คือเรื่องของร้านค้าร้านอาหารอ่า

แต่ห้างเนี่ยร้านทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน

อาจจะแยกย่อยแตกต่างกันไปบ้าง

ประกาศลักษณะแบบนี้นะฮะปิดพื้นที่เสี่ยงที่คนจะไปเจอเจอกันเยอะๆเอาแบบเข้มข้นกันเลยเนี่ยนะภาคเหนือสิบเอ็ดจังหวัดที่ประกาศแล้วนะครับ
เชียงใหม่เชียงรายพยาวลำปางลำพูนอุตรดิตถ์กำแพงเพชร พิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุทัยธานี
ใช้มาตรการเข้มข้นเช่นกันนะฮะ เปิดห้างสรรพสินค้าได้เฉพาะโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เหลือปิดหมดนะฮะ
แต่ต้องจำหน่ายแบบให้กลับบ้านเท่านั้น
ภาคอีสานส่วนใหญ่ที่ออกมาตรการเข้มข้นจะเป็นพื้นที่เมืองเศรษฐกิจนะครับ
อย่างเช่น นี่ฮะขอนแก่นนครราชศรีมาบุรีลำอุดรธานีชัยภูมิกาลสินศรีสะเกษสุรินทร์บึงกาฬ
ภาคกลางแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกนะฮะนี่เป็นพื้นที่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ
ที่ประกาศมาตรการเข้มข้นแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือนครปฐมนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครปฐุมธานีแล้วก็เพชรชบุรีด้วยนะฮะ
ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เมืองท่องเที่ยว
กระบี่ชุมพรพัทธลุงภูเก็ตสงขลา
แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะ
แต่ว่าหลักก็พวกห้างใช่ไหมปิดสถานที่ออกกำลังกายเสริมสวย
อะไรพวกนี้นะฮะเขาก็จะปิดไปก่อนนะครับก็เพื่อจะได้ขอความร่วมมือกัน
ใช่ค่ะหลักก็คือพื้นที่ที่คนไปรวมตัวกันเยอะค่ะมันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะคะ
คำชโนธเขาก็ปิดเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
คุณผู้ชมที่อุดรธานีค่ะหน้าเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดน
พญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอาสาสมัครชาวบ้าน
ช่วยกันฉีดล้างถนนแบบนี้ค่ะรอบเกาะคำชโนธนะคะ
ปิดเป็นวันที่สองแล้วกำหนดปิดก็คือยี่สิบสามมีนาคมถึงห้าเมษายนนะคะ
ก่อนหน้าจะปิดเนี่ยค่ะนายปิยะปิดนำนายอำเภอบ้านดุง
พร้อมด้วยกรรมการบริหารคำชโนธทำพิธีบวงสวง
ขอขมาพ่อปู่แม่ย่าที่ลานไหว้หน้าศาลภายในเกาะนะคะ
คือบอกกล่าวก่อนว่าขอปิดเกาะสิบสี่วัน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ลูกศิษย์ลูกหาก็สามารถติดตามทางไลน์ได้

เขาจะบอกเรื่องที่คุณผู้ชมอยากลุ้นกันเป็นประจำเดือนละสองหนอะไรแบบนี้

ไม่รู้ว่าไปลองแอดไลน์กลุ่มคำชโนธดูดิฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
ก็ต้องมีอะไรฮะฝนตกฝนไม่ตกอย่างนี้ใช่ไหม

ก็เนี่ยไงซื้อลอตเตอรี่นี่ไงนี่ไง
แต่ว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่อุดรธานีเนี่ยค่ะ

รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดหกรายแล้วนะคะ